หลังจากขึ้นรถออกเดินทางจากกรุงเทพได้
จนเผลอแป๊บเดียวทั้งคู่ก็มาถึงจังหวัดนครปฐมจนได้
และวัตถุดิบขึ้นชื่อประจำชุมชนแห่งนี้จะเป็นอะไรนั้น
มาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ

นี่ค่ะชุมชนห้วยหมอนทองจังหวัดนครปฐม

ก่อนอื่นมาถามเชฟกันก่อนนะ

นี่อยู่กับน้องเลโอเป็นที่เรียบร้อย

ที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนห้วยหมอนทองแห่งนี้
ก็คือถั่วดาวอินคาและนมแพะนั่นเองครับ
อ่าแล้วภารกิจแรกล่ะคะเราต้องทำอะไรคะเชฟ
คุณเลโอจะต้องทำการทำเสาค้ำเพื่อให้ถั่วดาวเลื้อย
และนำต้นถั่วดาวอินคาลงแปลงปลูกให้ได้ทั้งหมด สาม ต้นครับ
โดยทั้งสองภารกิจนี้ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ

ไร่ถั่วดาวอินคาอาจารย์วันชัย และเมื่อคุณไปถึงที่นั่น
จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถั่วดาวอินคาที่จะให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะเชฟสวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วไล่ถั่วดาวอินคาอาจารย์วันชัยแน่นอน

อาจารย์ค่ะนี่เหรอคะคือไร่ถั่วดาวอินคา

เห็นบอกว่าใช้ได้ทั้งต้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
อย่างฝักอ่อนเราก็ทานเป็นพืชผัก
ยอดอ่อนก็เอาไปทำเป็น ทอดชะอมก็ได้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อตอนต้น

ไหวไหม ผม

สมมุติว่าเราเจาะอย่างนี้ไปเสร็จปั๊บอาจารย์แล้วเราต้องยังไง

ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาแล้วนะคะ

คุณผู้ชมก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้า

เลโอเขาต้องมีอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย

ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เขาก็เลยช่วยอยู่ข้างๆเลยนะคะ

เออ อ่า ไปลูกรถ
โอเค ตอนนี้นะคะ หลุมแรกผ่านไปแล้วค่ะ
เริ่มหลุมที่สองแล้วเร็ว

ผ่านไปสองนาทีครึ่งแล้วนะคะ

โอเคคุณขาห้านาทีผ่านไปแล้ว

ปึ๊บ เราพยายามให้ห่วงนี้ โอเค

โอเค เร่งมือหน่อย
ถ้าเลิกเป็นดาราก็มามาปลูกถั่วกับผมได้นะ

ผมว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะเลิกเป็นดาราแล้ว

เอาละค่ะ ตอนนี้กำลังจะใส่ต้นกล้าแล้วนะคะ แค่นี้
เวลายังดีอยู่นะจ๊ะ นี่มีการขุดดินด้วยหืมทั้งขุดทั้งเจาะนะคะ ลูกที่สอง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
นะครับเดี๋ยวขอถอดเสื้อนิดนึง วู้ คุณไม่ได้จะเร่งนะ
ผ่านไป เก้า นาที สี่สิบห้า วิแล้วว่า เป็นไงบ้างอะ เอาดินกลบมา
หลุมแรกเสร็จหรือยัง ใกล้เคียง อ่า นี่ แล้วไงปุ๋ยเลยไหมฮะ
ปุ๋ยใส่ไป เอาลงปุ๋ยเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว คือที่บอกว่าใช้ได้ทุกส่วนเนี่ย
คือแม้กระทั่งเปลือกก็ใช้เป็นปุ๋ยได้ด้วย โอ้เจ๋งมาก ใช้ได้ครับ

อ่าอะไรดี คุณได้กี่ต้นแล้วเย้ เร็ว ใกล้เสร็จ แล้ว
สิบนาทีสี่สิบห้าวิค่ะ ปึ๊บ
คุณเราต้องหยุดเวลาคุณเสร็จหรือยัง หยุดเวลา โอเค นะ เสร็จแล้ วเสร็จแล้ว
มาเบิงสิ ค่ะแต่ดูเวลากันก่อนว่าเขาทำเวลาไปเท่าไหร่นะคะ ดูดูฝีมือสุดยอดมาก เป็นไงฮะ
เวลาของคุณสิบเอ็ดนาที๓๐วิอย่าเพิ่งแย่ไปเดี๋ยวมาดูภารกิจต่อไป
เราต้องคุยกับเชฟว่าเชฟเขาจะให้เราไปไหนต่อนะ ใช่ถูกต้อง เชฟสวัสดีค่ะ โทรหาเชฟอีกแล้ว นี่
ตอนนี้ภารกิจแรกของเขาผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำเร็จไปในเวลา สิบเอ็ดนาทีสามสิบวิค่ะ
ต่อไปเขาต้องทำอะไรคะเชฟ โอ้โห เก่งมากครับ และภารกิจต่อไปนะครับ ที่คุณเลโอจะต้องทำการรีดนมแพะจากเต้าให้ได้ทั้งหมด สอง ลิตรครับ
เยอะเหมือนกันนะสองลิตรอะอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าทำไม่สำเร็จล่ะคะ แต่หากทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับ
คุณจะได้วัตถุดิบปริศนาของเราไปแทน นั่นก็คือนมข้นครับ จากนมแพะเป็นนมข้นนะคุณ หวานเลยอะ
เราต้องเดินทางไปที่ไหนคะเชฟ วิสารฟาร์มครับ และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับ
จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการรีดนมแพะที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ
โอเคค่ะเชฟขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปที่ต่อไปยังไงตอนนี้ขอบคุณด้วยขอบคุณอาจารย์นะคะ
นะครับอาจารย์ ไปฮะ สวัสดีครับ เจอกันครับ คุณ มาค่ะวิสารฟาร์มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม อันนี้คือคุณวิสารหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่

พี่หม่ำขาวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆเขามีภาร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
ทำไมอะ เขารีดไม่ออกนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบสาม นาที ยี่สิบ วิค่ะ

ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับ

หม่ำคะตอนนี้ถือว่าเขาได้เยอะหรือยังคะพี่
ประมาณครึ่งโลได้แล้วครับ
โอเคคุณค่ะ ตอนนี้ผ่านไป สิบหก นาทีค่ะเลโอ
โอเค นี่ได้ขวดหนึ่งนะครับตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้ สิบเจ็ด นาทีผ่านไปแล้ว นะคะ
ประมาณลิตรลิตรกว่าๆแล้วครับ ลิตรกว่าแล้ว
นี่เขาได้ลิตรกว่าแล้วนะคะ ผ่านไปตอนนี้ สิบเจ็ด นาที สามสิบ วิแล้วค่ะ เฮ้ย

คุณเหลือเวลาอีกนาทีครึ่งนะ นาทีครึ่งครับ
ที่มันฟีบแล้วอะเหมือนมันมันจะไม่ค่อยออกแล้วพี่

มาคุณมาชั่งเลยดีกว่าว่าถึงหรือเปล่า
อันนี้ก่อนขวดแรกอึ๊บ
ลิตรสองขีดครับ หนึ่งลิตรสองขีด อ่า

หนึ่งสองสาม โอ้โ ห เย้ ผ่านครับ ถือว่าผ่านทั้งสองภารกิจ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางเอาของวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ย
ไปให้เชฟเลยดีกว่านะคะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเมนูที่จะออกมาวันนี้เนี่ยเป็นเมนูอะไร ไป
ไปค่ะ ขอบคุณพี่หม่ำนะคะ ขอบคุณค่ะ เออเออ นะขอบคุณพี่หม่ำมากไปขอเครื่องชั่งไปด้วย
ให้คุ้ม ป่ะป่ะ เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดของจริงเลยล่ะครับ กับปริมาณนมแพะที่รีดได้ตามจำนวนแบบฉิวเฉียด
ภายในเวลาวินาทีสุดท้ายแบบพอดิบพอดี แล้วในภารกิจสุดท้าย เขาจะยังหื่นขึ้นคอแบบนี้อีกหรือไม่
ติดตามต่อช่วงหน้าครับ